วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้ก็เกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วล่ะ
ถ้าสมมุติเราจะนับกันจริงเหลืออีกสิบสามวันนะฮะ สิบสามอืม อ่าใช่

เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจะเกิดขึ้นในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
แล้วก็การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า คือวันอาทิตย์จะถึงเนี่ยนะฮะเจ็ดพฤษภาคมแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น นะสำนัก ค่ะ ตื่นเต้นนะ
สำนักงานคณะกรรมการนะฮะการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย
ว่าคุณได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนก็ต้องไปเช็คนะว่าคุณไปเลือกว่าที่ไหนไปลงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างแรกวันอาทิตย์นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
หรือ เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งของตัวเองใช่
หากลงทะเบียนแล้วอย่าลืมใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะครับ
ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม โดยผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาแล้วคือคุณใช้ได้แค่สิทธิ์เดียว
สมมุติลงวันที่เจ็ดถูกแล้ววันที่เจ็ดไม่ได้ไป วันที่สิบสี่ไปใช้อีกรอบไม่ได้ ไม่ได้
ก็เหมือนเธอลงอะเธอมันเด้งกลับมันเธอก็ต้องรอ
สิบสี่ คือเท่ากับว่าเราตกลงไปแล้วว่าเราจะใช้สิทธิ์นี้ในวันที่เจ็ดมันไม่สามารถโยกย้าย
ราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราลงเลือกตั้งไว้แล้วตื่นสายไปไม่ทันไม่ได้สิบสี่
เท่ากับคุณก็เสียสิทธิ์ไปเลยในหนึ่งคะแนนคุณก็เสียสิทธิ์ไปเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยอย่างแรกคุณไปถึงปุ๊บดูดี
ตรวจสอบรายชื่อ บางบ้านเขาจะมีเอกไม่ทุกบ้านหรอมั้งกกตเขาจะส่งจดหมายไปแล้วนี่
ว่าอันดับการเลือกตั้งคุณอยู่ที่เลขอะไร นะฮะ ค่ะ
ก็ต้องไปดูระดับลำดับบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาจะประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง
เดี๋ยวมันจะมีแอปแอปบางแอปเนี่ยเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บมันก็จะรู้เลย
เราไป เลือกตั้งที่ไหนหมายเลขอะไร อย่างที่สองคุณไปถึงเขตเลือกตั้งปุ๊บ ค่ะ
แสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานอื่นนะฮะของทางราชการเนี่ย
หน่วยงานรัฐหรือหลักฐานอิเล็กทรอนิกส์ที่ผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐเนี่ย
เขาก็จะให้บัตรมาสองใบ อืม
คราวนี้มันแตกต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก็จะให้คุณบัตรใบเดียว
วันนี้ คุณชอบคนไหนคุณดูดีๆว่าเลขอะไรเพราะสี่ร้อย
เขตสี่ร้อยเลขนะฮะไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนเนี่ยคนละเขตหมดเลย
คุณไปศึกษาดูว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเลขอะไร ปั๊บอีกหนึ่งใบอันนี้ไม่ยาก อืม
เพราะว่าเขาจะมี โลโก้ กับ ชื่อพรรคมาให้คุณเลย โลโก้ แล้วก็ ชื่อพรรค ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็ไปดูเอาเองแล้วก็คุณชอบพักอะไรเราเราเชื่อว่าคนจำกันได้อยู่แล้วนะฮะ
อย่าทำลายบัตรการทำลายบัตรมันคือผิดกฎหมายมีโทษด้วยนะฮะมีโทษด้วย
เช่นการฉีกบัตรขยำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโทษหมดนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บบางคนแบบแหมเดี๋ยวมันยุคถ่ายรูปนะคุณหนุ่มกัญชัย ครับ
แต่คุณเข้าไปตรงเขตปุ๊บไปแล้วหลังจากรับบัตรแล้วคุณไม่สามารถถ่ายรูปได้

พี่กำลังจะถามอยู่ว่าไอ้รูปถ่ายลงหย่อนหย่อนลงกล่องสมมุติคนอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายได้ไหม
เนี่ยอันนี้มิ้นคิดว่าน่าจะเป็นคนข้างนอกที่เป็นคนทำ

เพราะว่าเจ้าตัวไม่ ไม่ได้ ถ่ายไม่ได้
ถ้าสมมุติอยู่เนี่ยเนี่ยถ้าสมมุติอยู่ในเขตเต็นต์อย่างเงี้ยถ่ายไม่ได้

แต่ถ้าสมมุติฉันให้อะใครอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายฉันหน่อยน่าจะ

อ่าหยอดใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเงี้ยน่าจะได้
นะครับแต่ไอ้ฮะคือแม่ถ่ายทำไมอะ

พับบัตรเขาจะมีรอยพับมาให้คุณก่อนอยู่แล้ว
พับแล้วก็หย่อนลงไปในหีบเลือกตั้ง

แม่ สบายใจ เขาบอก ทำไมครับ นี่เหรอฮะเขาบอกอย่างนั้นเหรอครับ

เขาบอกว่าความจริงแล้วมีกระบวนการทางปรายศนีย์

รวมทั้งการเซ็นรับมอบทุกขั้นตอน

ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเลือกตั้งแล้ว

ส่วนวันนี้มีคำถาม คำถามคือที่เขาบอกว่าเฮ้ย ว่า
ทำไมบัตรมันพิมพ์เกินมาเจ็ดล้านใบอะ อืม
บัตรตอนนี้พิมพ์เกินมาเจ็ดล้านใบมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เจ็ดล้านใบ
ค่ะ วันนี้คุณแสวงเขากล่าวว่าในการเลือกตั้งมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินเหมือนกันทุกปีนะฮะ
ทุกปีเพราะจะต้องพิมพ์ในลักษณะเป็นเล่ม
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจำนวนทั้งหมดห้าสิบสองล้านคน กกตเนี่ย ค่ะ
ก็เลยต้องพิมพ์บัตรทั้งหมดห้าสิบเจ็ดล้านใบ ทำไมมิ้นเงียบ
คือเท่ากับเขาก็ยอมรับว่าแหมข่าวมันก็เกินไป
พิมพ์เกินมาเจ็ดล้านอะไม่ถึง เกินมา สี่ ล้าน อ๋อจริงมันเกินมา แค่ สี่ ล้าน
แต่คือผู้ใช้สิทธิ์ทั้งประเทศของเราเลยเนี่ยห้าสิบสองล้านคน
แต่เขาพิมพ์มาจริงเขาก็ยอมรับตรงว่าเขาพิมพ์มาสี่ล้านใบ
เนื่องจากว่ากรกตเนี่ยจ่ายบัตรเป็นเล่มอ่า
คือเขาไม่ได้จ่ายเป็นใบเขาจะจ่ายเป็นเล่ม ค่ะ
จึงต้องมีการสำสำรองบัตรให้หน่วยเลือกตั้งเนี่ยทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยฮะ อ๋อ
แล้วที่เหลือนี่จะมีคนมานับไหมอะว่าใช่ต้องนับว่ามันยังอยู่ครบหรือเปล่า
ครบหรือเปล่าเออใครเป็นคนนับอะแม่ใครจะนับล่ะหนู
มันก็ต้องมีคนนับไหมฮะมันต้องมีสิมันต้องมีเครื่องนับนับบัตรแบงค์ยังนับได้
งั้นจะรู้ได้ไงอยู่ดีไอ้ที่เหลืออยู่มันจะหายไปไหนหรือเปล่า
จะลงมาอยู่ในหีบหรือเปล่า เออ มันจะเขย่งไหม อะไรเอ่ย
วันนี้ปีนี้มีคนก็ถามไงไม่ วันนี้คนก็พูดถึงประเด็นนี้วันนี้มีคนพูดเยอะ
กรกตบอกเขายอมรับว่าพิมพ์เกินแต่มันเป็นทุกปีที่ต้องมีการพิมพ์เติมเพราะการให้บัตรเนี่ย
มันไม่ได้ให้ทีละใบเขาให้ทีละปึก เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม โอเคนะครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา